ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดอยู่ไหนล่ะเนี่ย

ที่หายไปจากโรงผลิตไฟฟ้าเนี่ยครับ

ที่ศรีมหาโพธิปราจีนบุรี

ถ้ามันรั่วไหลขึ้นมาจะทำยังไง

วัตถุกำมันตรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดครับ
เส้นผ่าศูนย์กลางห้านิ้วยาวแปดนิ้ว

ก็มันหายไปจากอุปกรณ์ที่ติดตั้งนะครับ
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วก็ตั้งนานนะเพิ่งมาแจ้งความสิบมีนาคมเนี่ย
เมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปลาจีนบุรี
ก็ยกระดับครับสั่งยกระดับการเฝ้าระวังสารอันตราย

แล้วสั่งการให้ปพครับสถานพยาบาลเตรียมความพร้อมนะ
ถ้ามีประชาชนได้รับผลกระทบคุณต้องพร้อม
ขณะเดียวกันมีการตั้งรางวัลให้พลเมืองดี
ด้วยถ้าแจ้งเบาะแสนะครับไปเอาซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดมาคืนได้เนี่ย
คุณเอาไปเลย ห้าหมื่น บาทแต่ว่าไม่ต้องไปเอามาเองนะ
ถ้ารู้บ่อแสแจ้งเจ้าหน้าที่เขาฮะนะครับ

เจ้าหน้าที่สำนักงานปรมนูเพื่อสันติใช้โดรนครับ
ติดตั้งเครื่องตรวจวัดกำมันตรังศรี
บินตรวจสอบในกองเหล็กตามร้านรับซื้อของเก่าในพื้นที่
นอกจากนี้ยังใช้เครื่องวิเคราะห์รังสีครับ
เป็นเครื่องมือวัดแบบเดินปูพรมสำรวจรอบด้านอีกทางหนึ่ง
ไม่เจอแม้แต่เบาะแส
เจ้าหน้าที่ยอมรับว่าหากสารดังกล่าวรั่วไหล
จากวัตถุหรือภาชนะ จะกระทบต่อประชาชนครับ

มันจะไปสะสมอยู่ในเนื้อเยื่อและกระดูก
ดังนั้นการติดตามหาต้องแข่งกับเวลาอย่างเร่งด่วนที่สุด
ชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงยอมรับว่าจนถึงขณะนี้
ยังไม่ได้รับการแจ้งประชาสัมพันธ์ให้เฝ้าระวังจากหน่วยงานท้องถิ่น
หากเป็นวัตถุอันตรายและชาวบ้านยังไม่ได้ข่าวเนี่ย

ถ้าใครไปเจอเนี่ย มีรางวัลให้คืนห้าหมื่นบาทนะเอาไปคืน นะครับ ผมก็ยังไม่นึกนึกไม่ออกเลยว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน ทางอำเภอศรีมหาโพธิ์เนี่ยเขากำชับ
ให้พนักงานปกครองลงพื้นที่

ให้ประชาชนเฝ้าระวังไอ้วัตถุนี้ครับ

มากที่สุดส่วนการติดตาม
หาวัตถุนี้ได้บูรณาการ

ส่วนเรื่องของคดีครับการสืบสวน
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในโรงผลิต

ในห่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบ

เหตุวัตถุซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดศูนย์หาย

อุบัติเหตุทางรังสีโคบอลหกสิบ

หรือเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้ว
หลังจากคนเก็บของเก่ารู้เท่า

มีผู้ได้รับผลกระทบกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน

ส่วนรับซื้อของเก่าที่ได้รับรังสี

มีวัตถุที่มันมีป้ายสติ๊กเกอร์

ถ้าตรงนั้นเนี่ยก็คือต้องหลีกเลี่ยงไว้ก่อนเลย